อาจารย์ถ้าจะสู้ต่อสู้ยังไง สู้แบบไหนยังไง

มันไม่ได้ อะไรหรอก ไม่ได้ ผมบอก ได้เลยมันไม่ได้ อะไรหรอกแล้วส่ง เสียง ต่อ บอกต่ออืม
แม้ทั้งวันนี้อภิปรายทั้งวันนี้ มันเป็นพิธีกรรม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาคุยกันมาหมดแล้ว
ในแต่ละมุ้งแต่ละกลุ่มแต่ละพวก

เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะทำให้ไปเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ง่าย
ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดคำถามด้วยไหมคะอาจารย์
ว่าถ้าวันนี้ไม่โหวตให้ทำไมครั้งต่อไปถึงโหวตให้ล่ะ
ทำให้สังคมเกิดข้อสงสัยด้วยไหมคะ?
ก็มีโอกาสถ้าครั้งต่อไปโหวตให้
ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นความคาดหวังของก้าวไกล
แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่
หรือว่าคะแนนมันจะออกมาในโครงสร้างคล้ายอย่างนี้
นั้นที่จริงผมไม่เคยคาดหวังกับสวอยู่แล้ว
เพราะย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับตั้งแต่มีสวชุดนี้ชุดสองร้อยห้า
เขาโหวตในลักษณะที่เป็นแบบแผนแบบนี้มาโดยตลอดเลย
อย่างเช่นการโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรรมตรี
ตอนนั้นถ้าเราเอาเฉพาะเสียงสวนะฮะ
ขาดไปคนเดียวคือท่านประธานเนี่ยที่งดออกเสียงในฐานะประธาน

พอมาโหวตเรื่องของรัฐธรรมนูลอีกถูกเสนอโดยภาคประชาชน

เห็นด้วยสนับสนุนรัฐธรรมนูญประชาชน
ก็สนับสนุนสามเสียงห้าเสียงเจ็ดเสียงก็
แบบเดียวกันวันนี้เลยสิบสามเสียง
อาจารย์สมชัยมองไปถึงสิ่งที่เขาวิเคราะห์กันไหมครับว่า
สุดท้ายแล้วต่อให้ทางซีกนี้นะสลับให้เพื่อไทยขึ้นมา

จะเป็นคุณเศรษฐาคุณแพทองทานก็แล้วแต่
แต่ถ้ามีก้าวไกลอยู่เขาก็ไม่ให้เขาก็ไม่โหวตให้
คืออันนี้หมายถึงว่าเรามองไปถึงครั้งที่

คือ ถ้าครั้งที่ สอง เนี่ยผมยังคิดว่ายังจะเป็น พิธาเข้าไป ในรอบที่ สองนะฮะมัด รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าและ ข้อบังคับการประช
แต่ก็ยัง ทายว่าอาจ จะ ไม่ประสบความสำเร็จนัก ของ รัฐสภา ข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก
เพราะว่าเวลาที่เหลืออยู่สั้นเกินไป

เสนอ ชื่อ เป็นแคน ดิเดตซึ่ง ตราบใด ก็ตามถ้ายังไม่มีการเปลี่ยน

เช่นจุดยืนวิธีการในการที่จะนำเสนอต่อประชาชน
ท่าทีต่างที่ออกมาเนี่ยก็จะได้เท่าเท่าเดิม
ตอนนี้ถ้ามองข้ามไปถึงฉากที่สาม
ว่า หลังจากนั้นอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ มาประชุมกันแล้วก็ยอมที่จะเปลี่ยนตัวที่จะเข้าไปแข่งเป็นนายก
คือเอาคนของเพื่อไทยเข้าไปแข่งนะครับสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
เพราะว่าสวเองเนี่ยหลายคนก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า
ถ้าเพื่อไทยมาเขายินดีมากกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของคนซึ่งจะปฏิเสธทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อาจจะมีน้อยลงแล้วก็ผมก็คิดว่าโดยวิธีการของพรรคเพื่อไทย
ในการที่จะหาคะแนนเสียงสนับสนุนนั้นเนี่ยเขาเก่งกว่าก้าวไกล

แต่หมายถึงว่าสมการนั้นจะมีก้าวไกลอยู่ด้วยไหม
ยังมีก้าวไกลอยู่ ยังมีก้าวไกลอยู่ ยังมีก้าวไกลอยู่
แต่อาจารย์ก็เชื่อว่าจะไปถึงถ้ายังมีก้าวไกลอยู่
ถ้าหากว่าเพื่อไทยเก่งใช้ประโยคนี้นะ
คือคำว่าเก่งคือหมายความว่าสามารถจัดการกับสวได้
คือสามารถเข้าถึงได้สามารถมีวิธีการในการที่จะไปขอการสนับสนุนได้
ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นรัฐบาลแปดพัก
โดยมีเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ยกเว้นอะไรครับ ยกเว้นว่าสมมตินะครับ
กลุ่มที่เป็นคนกลุ่มสวทั้งหมดเนี่ย
เล่นเกมดุมากเลยเล่นเกมโหดมาก
เกมโหดคืออะไรคือถึงแม้เพื่อไทยมา
แต่ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ด้วยฉันก็ไม่ให้
เพื่อทำให้การดำเนินการครั้งที่สามอาจจะล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้เกิดการทบทวนว่าจับมือกับก้าวไกลลำบากแล้วนะ
หรือจำเป็นจะต้องหาพรรคอื่นเข้ามาร่วม
พรรคก้าวไกลเองอาจจะต้องปล่อยมือเองออกไปหรือไม่นะครับ
เพื่อที่จะทำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้
อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่เป็นไปได้นะครับ ค่ะ
แต่ว่าในระยะ สั้นเบื้องต้นเนี่ย
เพื่อไทยผมยังเชื่อฝีมือเพื่อไทยว่า
ยังสามารถหาเสียงสนับสนุนจากสวได้มากกว่า
แต่จะมากพอที่จะชนะไปเลยนะได้เป็นรัฐบาลไปเลยหรือไม่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับการ เล่นเกมว่าจะเล่นเกมดุขนาดไหน

อาจารย์ยุทธพรเห็นไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ
เป็นเพื่อไทยขึ้นมาแต่แต่ก้าวไกลยังอยู่ด้วยนะ
คือปรับสมการ นะปรับสมการนิดหน่อยให้เพื่อไทยขึ้นมา ครับ

เพราะวันนี้ถ้าเราไปดูในโครงสร้างของแปดพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
เป็นโครงสร้างรัฐบาลผสมที่ขาดความสมดุล
เพราะว่ามีพักอันดับหนึ่งคือพักก้าวไกล

ซึ่งสองพักนี้คือพักที่ได้คะแนนเกินหนึ่งร้อยทั้งสองพัก
แต่ในขณะที่พรรคอื่นคือพรรคที่ต่ำสิบที่นั่งทั้งนั้นเลย
ไม่มีพักอันดับสามที่มารองรับ

เพราะฉะนั้นพรรคใดพรรคหนึ่งถอดปลั๊กซึ่งกันและกันเนี่ย

แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เพื่อไทยเขามีมากกว่าเนี่ย

การอยู่ในสภาที่ยาวนานมากกว่า
หรือแม้ทั้งจุดยืนแนวนโยบายต่าง
ที่มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากเท่ากับก้าวไกล
เพราะฉะนั้นการยอมรับจากสวหรือแม้ทั้งสสด้วยกันเนี่ย
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากกว่า
ดังนั้นถ้าปรับสมการมันก็เป็นไปได้
แต่ว่าการปรับสมการตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยเหมือนกันนะฮะ
ที่จะต้องตอบคำถามต่อความชอบทำ
สมมุติว่าครั้งหน้าเนี่ยได้เสียงสวหรือเสียงของสสพรรคอื่นมาเติม

เพื่อไทยก็ไม่ได้ว่าจะมีคะแนนที่บวกเพิ่มขึ้นนะครับ

เพราะว่าเดิมนั้นเพื่อไทยอย่าลืมว่าตั้งแต่สมัยไทยรักไทย

แต่ครั้งนี้เขาต้องมาอันดับสอง

แล้วถ้าต้องเป็นเพียงแค่พักอันดับสองในรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ง่าย
หรือถ้าเป็นการปรับสมการที่เราคุยเมื่อสักครู่
เพื่อไทยก็ต้องตอบคำถามไม่ได้ว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง

เพราะแค่เรื่องประธานสภาเนี่ยก็ยังโอ้โหยาวนานแล้วนะครับ

เพื่อไทยขยับขึ้นมานะเป็นแกนนำ
แต่มีการไปข้ามขั้วอันนี้ยิ่งตอบยากเลย
มีคนถามถึงรวมไทยสร้างชาติที่ไม่มีลุงตู่
นั่นน่ะสิจะไหลไปไหนจะมีภัยบูลโมเดลสองไหม
แล้วไหลไปรวมกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
ซึ่งนั่นทำให้เงื่อนไขในเรื่องลุงที่หนึ่งเนี่ยหายไปแล้วนะ
ก็เหลืออีกลุงเดียวเท่านั้นซึ่งจะเคลียร์เงื่อนไขตรงนี้อย่างไร
ให้มันจบเรื่องสองลุงแล้ว ข้ามขั้ว ค่ะ

เพราะว่าก็ต้องตอบคำถามกับการไปรวมกับพักเหล่านี้ให้ได้
และยิ่งพอข้ามคั่วในจำนวนพรรคมันมากขึ้นนะครับ

ส่วนถ้าฉากทัศน์สุดท้ายเนี่ยนี่หนักเลยนะ
มาเป็นนายมตรีอันนี้โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่

เป็นภาระหนักของคุณพิธาและก้าวไกล

ในระดับที่สังคมพอจะรับได้
แต่มันต้องมีจุดใช่ไหมมันต้องมีจุดที่ที่มันจะนำไปสู่ตรงนั้น

คือเขาพูดง่ายคือจะจบในครั้งที่๓
ไม่ใช่ครั้งที่๒นะครับ
คือถ้าครั้งที่สองก็คือการโหวตคราวหน้า
ซึ่งจะยืนยันชื่อพิธาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ก็เชื่อว่าน่าจะไม่จบนะครับ

สาม ซึ่งการจบครั้งที่สามดังกล่าวเนี้ย
คือจบในสองการที่ว่าจะต้องสลับเพื่อไทยขึ้นมา
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เพื่อไทยเองสามารถเจรจา
เพื่อให้สวนั้นซับหนุนให้มีเสียงที่เพียงพอ
ถ้าฉากนี้ยังไม่จบเนี่ยก็จบฉากสี่นะครั้งที่สี่ก็จะคือหมายความว่าเป็นเรื่องซึ่งเพื่อไทยเองจะต้องหาพรรคมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยที่ก้าวไกลต้องยอมด้วย
ถ้าก้าวไกลยอมก็อาจจะเป็นพักที่เก้าเข้ามา

แต่ถ้าเพื่อไทยจะจับมือเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
และจะจับมือกับพรรคอื่นเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนจากสวเข้ามานะครับ
แล้วถ้าเก้าไกรรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทางของเราแล้วเนี่ย
ท้ายที่สุดเนี่ยคนปล่อยมือจะกลายเป็นก้าวไกล

อาจารย์สมมุติว่าสุดท้ายเนี่ยพอไปถึงรอบที่สาม

บอกไม่ได้รอบสามก็ขอสู้ต่อขอเป็นชื่อพิธาต่อ
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นปัญหาที่ต้องสื่อสารกันต้องคุยกันไปในแปดพักแล้ว
ว่าเดินหน้าต่ออย่างไรมันก็ไม่มีความสำเร็จ
มันไม่ใช่เรื่องของการที่จะบอกว่าโหวตกี่ครั้งก็ได้
โหวตไปจนกระทั่งถึงวันพฤษภาปีหน้า
ให้สวชุดนี้เขาหมดไปอะไรทำนองแบบนั้นนะครับ
ผมคิดว่าปัญหาของประเทศมันมีพอสมควร
ที่เราจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลที่เป็นตัวจริงสักทีหนึ่ง

ดังนั้นสังคมทั้งสังคมจะเป็นฝ่ายกดดันเองว่า

อาจารย์ขออนุญาตอีกสองนาทีสุดท้ายค่ะ

สุดท้ายปลายทางแล้วการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร

ดูเหมือนคุณพิธาไม่มีโอกาสแล้วเลยเหรอคะ?
คือก็ยังบอกว่า
มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าแนวทางที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้
ได้มือนอกสภาแต่ไม่ได้มือในสภานะครับใช้ประโยคนี้
สังเกตดูเนี่ยท่านไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ได้รับการต้อนรับจากประชาชนมากมายทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นแนวทางที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนอกสภา
ทำให้เกิดผลการเลือกตั้งที่ได้คะแนนเสียงท่วมท้นจากประชาชน
แต่ยังไม่ใช่แนวทางที่จะได้มือในสภาในสถานการณ์ที่ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญแบบนี้

คือต้องบอกว่าก็เป็นงานยากนะครับสำหรับคุณพิทาอยู่
แต่เราก็คงไม่ถึงขั้นบอกว่าไม่มีโอกาสหรือเป็นไปไม่ได้นะครับเขา ก็ยังพยายามที่จะสู้ต่อนะฮะ แต่อย่างไรก็ดีต้องบอกมันมี อืม ค่ะ
จัยหลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็ยังมีอุปสรรคหลายอย่าง และยังมีอีกหลายด่านนะซึ่งท่านอาจารย์ใจบอกว่าอีกหลายดาบ นะฮะที่จะลงกับคุณพิธา
อาจารย์ตอนนี้พักก้าวไกลเนี่ยทางแกนนำอย่างคุณพิธาหรือว่าแกนนำพักเนี่ยเขากำลังประชุมกันอยู่
กำลังคุยกันอยู่ อาจารย์คิดว่าเขากำลังคุยอะไรกันอยู่
เขาอาจจะประเมินสถานการณ์วันนี้ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างไร
แล้วก็เราคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
แต่ผมก็คิดว่าเขาไม่ได้คำตอบที่จะไปสู่การแก้ไขปัญหาในคืนนี้หรอกครับ
และอาจจะเป็นการนัดหมายวิบด้วยไหมอาจารย์?

ครับ อ่าวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านจริงๆนะฮะ
มาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองกัน
คงต้องเชิญกันมาอีกอย่างน้อยผมว่าก็อีกหนึ่งครั้ง

นะฮะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สมชัยอาจารย์ยุทธพรนะฮะขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณนะคะ